ที่จังหวัดเลยค่ะมีคดีเศร้านะคะลูกเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวท
แล้วอยู่วันหนึ่งคลุ้มคลั่งขึ้นมาคว้าจอบจะไปฟันพ่อ
พ่อเห็นแบบนั้นพ่อก็คว้าลูกซองยิงสวนเข้าไปตายคาที่
ตรงนี้เลยค่ะที่บ้านเนี่ยแหละค่ะตำรวจสพเชียงคานได้รับแจ้งเหตุ
ก็รีบลงพื้นที่นะคะเป็นเหตุยิงกันเสียชีวิตค่ะ
ผู้ตายคือนายพงรนัยนะคะอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
หงายอยู่ที่พื้นหน้าบ้านใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดนะคะ
ที่ขาผู้ตายมีจอบวางพาดอยู่ด้วยโรงจอดรถข้างบ้านมีกระบะอีซูซู
แม็กสีฟ้าจอดอยู่กระจกด้านหน้าถูกทุบจนแตกเสียหายค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอีกหนึ่งคัน
ที่ถูกฟันด้วยเหมือนกัน นี่นะคะสภาพรถ คนก่อเหตุคือพ่อของผู้ตายนะคะ
นายยงยุทธ์ค่ะไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนลูกซองค่ะ
ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำที่สภเชียงคานช่วงสี่โมงเย็นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยค่ะ วันนี้ ยี่สิบหก ตุลาคมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่แหละค่ะช่วงเย็นนี่เลย
ทีมข่าวไปที่สพเชียงคานนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่กำลังสอบปากคำพ่อผู้ตายอยู่
ก็มีนางกรยาซึ่งก็เป็นแม่ของคนตายภรรยาคนก่อเหตุนี่มาให้กำลังใจด้วย
พ่อบอกว่าที่ต้องยิงลูกเพราะว่าลูกเนี่ยติดยาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของจนเสียหายเป็นประจำ
ตอนบ่ายสามโมงได้ยินเสียงลูกชายคว้าจอบหลังรถกระบะ
ทุบกระจกหน้ารถกระบะจนแตกแล้วก็ฟันมอเตอร์ไซค์ไปสองคัน
เมียให้ไปดูบอกโอ๊ยไปดูลูกหน่อยสิ
เอาจริงตอนนั้นก็กลัวกลัวอยู่แล้วด้วยเพราะลูกชอบขู่ฆ่าครอบครัวอยู่ตลอด
ทีนี้พอเปิดประตูหน้าบ้านลูกชายนี่ยืนถือจอบอยู่เลยนะคะ
ประตูบ้านเปิดปุ๊บลูกชายพุ่งเข้ามาปั๊บเลยเงื้อจอบเลยค่ะ
ประชิดตัวจะฟันพ่อพ่อก็คว้าปืนยิงสวนไปหนึ่งนัด
หลับหูหลับตายิงอะนะคะปรากฏเข้าคอค่ะ
สาเหตุที่คลุ้มคลั่งแล้วก็ป่วยจิตเวทเนี่ย
ก็เพราะว่าติดยาบ้าติดมานานรักษาแล้วแต่ให้กินยาแล้วไม่ยอมกิน

เอาอะไรทุบอะ เอาจอบ มามาดูแต่แต่เรากลัวใช่ไหมเรา เพราะว่ามันมีเรื่องกันแล้ว มันขู่จะฆ่าเราแล้ว ผมก็เปิดประตูไปไปส่องแต่มันมาฮุบอยู่ใกล้ๆในเนี้ย ฮุบมอเตอร์ไซค์อยู่ ครับ ครับ
บ้านเลย พอเห็นผมมันมันมันก็จะริวมาใส่ผมเลย มันอยู่ใกล้กันแล้ว จอบ ครับ ยกมาด้วย ครับ ผมก็มาจับพอจับปืนมันอยู่ใกล้ๆผมนี่ไง อยู่ประตูเนี่ยเลยครับ ที่ตอนนั้นเขาเห็นพ่อเนี่ย เออถือจอบเข้ามาด้วยไหม อืม อืมคือว่าทำท่าว่าจะฟันพ่อ แล้วตอนนั้นพ่อทำยังไง ครับ อะ
ผมก็ ยกยิงเลย เออไม่รู้จะหุงไหน ยิงสวนเข้าไปเลย
ปกตินะมันก็แบบอารวาสข้างนอก สาเหตุ ติดยา มา จ้ะ
สั้นเลยค่ะติดยานะคะคุณรอซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ครอบครัวแล้วก็นายยงยุทธ์ที่ตำรวจให้ประกันตัวชั่วคราวและญาติญาติเนี่ย
ก็ช่วยกันจัดพิธีศพสวดมติกาบังสกุลให้กับลูกชาย สวดวันเดียวนะคะ
แล้วก็เคลื่อนร่างออกจากบ้านไปทำพิธีเผาที่วัดศรีหินตอนบ่ายสามโมงเลยนะคะ
วัดก็อยู่ห่างจากบ้านสองกิโลเมตรอะค่ะ

ก็บอกว่าลูกชายคลั่งคลุ้มคลั่งมาตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาคมแล้ว
ช่วงบ่ายเดินเข้าครัวตอนที่แม่กำลังทำกับข้าว

แม่บอกเอ้ยแบ่งให้คนอื่นกินบ้างสิลูก
ก็ไม่พอใจเอามีดจะแทงแม่ค่ะ
พอดีในมือแม่มีสากอยู่แม่บอกแม่สู้นะ
ลูกถึงได้ยอมลดมือลงแล้วก็เดินออกไป

แม่ถือมีดเป็นสองเล่มเลยค่ะคราวนี้บอกแม่สู้นะ

กลับมาทุบรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แม่ก็กลัวนะก็เลยให้หลานชายขี่รถไปตามพ่อที่อยู่สวนยางเนี่ยกลับมาหน่อย
ตอนกลับมาถึงเห็นลูกชายนอนหลับอยู่ที่บ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันแล้ว
ก็โอเคสงบไปแล้ว
ผ่านไปหนึ่งคืนจนเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะ
ลูกชายจะเข้ามาขอข้าวกินแต่เข้าไม่ได้
เพราะพ่อล็อกประตูบ้านไว้ก็เลยโมโห
ตะโกนท้าทายพ่อบอกออกมาสิออกมาต่อยกันเลย

กลายเป็นยิ่งโมโหยิ่งคลั่งหนักไปอีกอะค่ะ
พ่อบอกว่าที่ต้องยิงเพราะป้องกันตัวเองจริงนะ
คือต้องป้องกันพ่อคือป้องกันตัวเอง
ป้องกันแม่แล้วก็ป้องกันหลานอีกคนนึงด้วย
พ่อบอกมันจวนตัวจริงไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าลูกนี่ปรีเข้ามาประชิดตัวพร้อมกับเงื้อจอบแล้ว
คือถ้าพ่อไม่ยิงอะ ลงกลางหัวพ่อตายแน่ ไปเอาอาวุธมาใหม่ ไปเอาไม้มา มันมันเรียกพ่อนะ บักยุทธมึงเก่งมาจากไหน มึง
เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงผมก็ไปจับเอาปืนที่วางอยู่ที่นอนน่ะ ลูกมันก็อยู่อีกที่หนึ่ง
ไม่ได้เอาไว้ด้วยกันนะไม่ได้ใส่ลำไว้
ถ้าไม่ทำก็จะทำยังไงเนอะ

พ่อบอกว่าไม่ได้มีการเตรียมการเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะปืนกับกระสุนอยู่คนละที่กันด้วยซ้ำแต่มันไม่ได้ไกลกันก็คือวิ่งทัน พี่ชาย
ของคนก่อเหตุนะคะก็มีศักดิ์เป็นลุงของผู้ตายอะเนาะก็บอกเหมือนกันนะคะว่าหลานอะ
ติดยามาตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะและตอนที่ตายเนี่ยอายุสามสิบแปด
คือติดยามายี่สิบปีนะคะแล้วก็คือชอบทำร้ายชกต่อยคนอื่น
พอเรียนจบแต่งงานมีเมียสองมีลูกอีกสาม
ก็ยังคงติดยาอยู่เหมือนเดิมแน่วแน่มาก
เคยถูกจับไปเมื่อปีห้าสามข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดสี่ครั้ง
หลายพื้นที่ ห้าสามถึงหกสามเนี่ย
โดนจับเรื่องยาตลอดเลยพอพ้นโทษมาได้สามปี
ขณะที่พ่อกับแม่ต้องหนีไปอยู่กระท่อมกลางสวนยาง
คือถามว่าสงสารไหมที่หลานต้องมาตายก็สงสารนั่นแหละ
แต่อีกใจหนึ่งสงสารครึ่งหนึ่งนะ
อีกครึ่งหนึ่งคือโล่งใจค่ะ
เพราะไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงว่าเมื่อไหร่จะเป็นคิวเราที่ตาย
คู่ตีผู้คุมเรียบร้อย นิสัยเป็นงั้นน่ะโล่งใจ ชาวบ้านก็โล่งใจ เวลา เวลามันอยู่บ้านน่ะถ้ามันมีอาการมันจะร้อง โวกเวก ขาดยา ก็ก็คงจะใช่ สงสัยวันเมื่อวานนี้ที่มันจะตายก็คงจะขาดยาละ